แรกวันนี้นะคะในวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ
หลายจังหวัดก็ร่วมทำกิจกรรมกันขึ้นมานะคะ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
ร่วมกันทำบุญตักบาทถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
ที่จังหวัดพยาวนะคะนายวุฒิชัยสาวโกมุท

เป็นประธานนำข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพยาว
ร่วมกันทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้ง
ที่บริเวณหน้าซุ้มเฉลิมพระเกียรติสารกลางจังหวัดพยาว
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษหรือวันพ่อแห่งชาติ
จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเป็นประธานประกอบพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้
และถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดพยาวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและ
รำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะร้านต้มเลือดหมูเจ๊ตองค่ะ
เป็นร้านต้มเลือดหมูชื่อดังในตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองนะคะ
เปิดร้านเลี้ยงต้มเลือดหมูให้พี่น้องประชาชนทั่วไป
มารับประทานฟรีในวันพ่อแห่งชาติวันนี้ค่ะ
โดยนายประเชิญโพเย็นเจ้าของร้านบอกว่าตัวเขาเองและครอบครัว
อยากร่วมกันทำความดีเพื่อแสดงความจงรักภักดี
และแสดงความกระตันยูกระตะเวที
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศบพิตรค่ะ
ไปต่อที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะที่สวนนงนุษย์พัทยา
นายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานำคณะผู้บริหารพนักงานประชาชน
ตลอดจนลูกจ้างพร้อมช้างแสนรู้อีกจำนวนเก้าเชือก
ร่วมทำบุญใส่บาทเข้าสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ในหลวงราชการที่ เก้า วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
และเพื่อเป็นการแสดงความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้
ทรงมีต่อประเทศชาติและประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเสมอมาค่ะ
ปิดท้ายบรรยากาศที่จังหวัดยาลานะคะ
นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
นำข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชนชาวจังหวัดยะลาจำนวนมาก
ร่วมประกอบพิธีสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ทอดผ้าไตรถวายเครื่องไทยธรรม
และร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระภิกษุสงฆ์สามเณร
ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะ
อกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ศาลหลักเมืองจังหวัดยะลา
บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติให้มีความสะอาดสวยงามร่มรื่น
เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนชาวจังหวัดยะลาค่ะ